จากรถไฟฟ้าเรามาดูรถพลังงานไฟฟ้ากันบ้าง

เป็นอีกหนึ่งยานยนต์นะคะที่เป็นนวัตกรรมใหม่

แต่ใครที่เฝ้ารอจะใช้รถพลังงานไฟฟ้า
แล้วกังวลว่าแล้วจุดชาร์จไฟจะเพียงพอหรือเปล่า

ปตทนั้นได้มีการจัดจุดอัดประจุไฟฟ้า

บนถนนชัยพฤกษ์นะคะเรียกว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว
พร้อมกับจะไปร่วมมือกับ หก ค่ายรถยนต์ชั้นนำนะคะ

รวมไปถึงทดลองระบบการชาร์จ
ก่อนที่จะเปิดให้ประชาชนได้ใช้กันด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ พลเอกอนันตพร กาญจนรัตน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เป็นประธานในพิธีเปิดสถานีอัดประจุไฟฟ้าสำหรับชาร์จรถ อี วี หรือยานยนต์พลังงานไฟฟ้าที่ พี ที ที อี วี Station บนถนนชัยพฤกษ์ เพื่อทดสอบการให้
การภายในของปตทและเปิดให้ค่ายรถยนต์ชั้นนำหกราย
ทดสอบและพัฒนาสถานีประจุไฟฟ้า
ก่อนเปิดให้ประชาชนทั่วไป
ได้ใช้บริการในอนาคตอันใกล้
นายเทวิน วงศ์วานิช ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
และกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.
ระบุว่าสถานีอัดประจุไฟฟ้าดังกล่าว
ถูกสร้างเพื่อรองรับความต้องการใช้พลังงานไฟฟ้า

และขานรับตามมาตรการส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าของรัฐบาล
ที่ตั้งเป้าให้มียานยนต์ไฟฟ้าวิ่งบนท้องถนน
ให้ได้ หนึ่งล้านสองแสน คัน ภายใน ยี่สิบ ปีข้างหน้า
ตามแผนลดการใช้พลังงานให้ได้ร้อยละ สามสิบ ภายในปี สองพันห้า
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่เตรียมการเช่นเดียวกัน
อย่างที่กระทรวงพลังงานได้ให้นโยบายไว้

ก็คงจะเป็นสักระยะหนึ่งกว่าจะมีผู้ บริโภคไปใช้ในวงกว้างนะครับ
เราได้เริ่มทดลองรถไฟฟ้าแล้วก็สถานีบริการชาร์จไฟเนี่ย

ก็เป็น สถานีที่เราติดตั้ง charger เป็นสถานีที่สอง

เราพร้อมที่จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการเตรียมการ
สำหรับรองรับ รถไฟฟ้าที่จะเข้ามาในระยะยาว
ปตทระบุว่าภายในสิ้นปีนี้จะขยายสถานีชาร์จไฟฟ้าเพิ่มอีก สอง สถานี
และเพิ่มเป็น ยี่สิบ สถานีภายในปี
และมาตรฐานญี่ปุ่นทั้งหมด สี่ แห่ง
ที่การทดสอบความพร้อมของสถานีเสร็จสิ้น

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน